แก้ยังไงก็แก้ไม่ตกเขาบอกเป็นปัญหาโลกแตกเลยทีเดียวสิ่งสำคัญเขาบอกว่า
ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามต้องแก้ด้วยสติ เพราะถ้าคุณแก้ด้วยอารมณ์เหตุการณ์จะเป็นเหมือนคลิปคลิปนี้ค่ะอืม
เอาเลยเอาไหมเอาไหม

แล้วผมว่าอะไร

เป็นอะไรวะ

เราแค่แกล้งเหมือนกัน ไปไปไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไป กลับบ้านไปเลย เป็นอะไรวะ
แล้วผมว่าอะไร

มีการเข้าไปยื้อยุดกันจนกระทั่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมคะ
กล้องขึ้นมาแล้วก็เหมือนถ่ายภาพหรือว่าถ่ายคลิป

ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่การทะเลาะกันธรรมดา
แต่จะเห็นว่ามีจังหวะที่เดินเข้าไปช้าตัว
จังหวะที่ผู้ชายเสื้อเทาร่างใหญ่ค่ะ
เดินเข้าไปชาร์จตัวเนี่ยไม่ได้เดินไปมือเปล่า

เอามีดเห็นไหมเราวงไว้ให้ดูอะมีดเล็กแต่มันคือมีด

ปัญหาโลกแตกที่จอดรถมีอะไรคุยกันด้วยสติดีกว่า
อย่าคุยด้วยอารมณ์เลยทีนี้เขาเขียนเอาไว้ด้วยบอกว่า
ชายที่อ้างว่าสติไม่ดีต้องไปรักษาดูแลให้ดี
ปล่อยไว้วันหน้าจะมีอะไรรุนแรงเกิดขึ้นไหม
นะคะเป็นชายสติไม่ดีคือมีอาการป่วยเขาว่าแบบนั้น
แต่วันนี้เราไปคุยมาทั้งสองฝั่งเลยตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไง
หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ประเด็นเรื่องมีดเยอะมากนะคะว่าโอ้โห
ทำไมโหดเยี่ยมขนาดนี้ถึงขั้นต้องเอามีดมาขู่กันเลย
พกหรือว่ามีดอะไรอีกคนนึงเข้ามาคอมเมนต์เขียนบอกว่า
เกือบโดนแทงได้แค่บันทึกประจำวันแล้วก็มีการโพสต์ภาพการลงบันทึกประจำวันเอาไว้ด้วย
หลายคนก็มองว่าโอ้โหนี่มันเรื่องใหญ่นะถึงขั้นพกมีดพกอาวุธกันแบบนี้
แค่ลงบันทึกประจำวันมันจะปลอดภัยไหม เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
เป็นพื้นที่ของสพปากคลองรังสิตค่ะไปคุยกับฝั่งผู้เสียหายที่เขาเป็นฝั่งร้านค้าเนี่ย
ฝั่งผู้เสียหายก่อน เธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำสิบสามเมษายนนะคะ
รถส่งของเนี่ยเขาเอาน้ำมาส่งที่บ้านคือบ้านเธอเปิดเป็นร้านขายของเนาะ
แล้วญาติคนก่อเหตุเนี่ยมาหาเรื่องทำนองบอกว่าเนี่ยรถมาจอดขวางหน้าบ้าน
แล้วก็เดินกันมาสามสี่คนมาหาเรื่องตามที่เห็นในคลิป ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย
ปลายปีที่แล้วเธอเคยเกือบถูกบีบคอด้วยซ้ำ จริงๆก็เป็นวันนั้นวันเดียวค่ะ เรื่องเรื่องที่จอดรถก็ไม่ไม่เคยมีปัญหานี้ค่ะ อืม อืมเป็นแค่วันนั้นวันเดียวเลยแล้วเขา ก็พุ่งมาหาเราแบบนี้เลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆเขาก็ไม่ได้เป็นตัวต้นเหตุนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคน
รถอะค่ะเขาเขาเป็นคนที่อยู่ในบ้านค่ะเพราะว่าทางญาติเขาโวยวายเขาก็เหมือนแบบออกมาช่วยญาติแบบนี้ค่ะเหมือนบ้านเราก็ยังต้องอยู่ตรงนั้นเนาะเราอยู่อีกนานนะคะเราเหมือนเป็นเพื่อนบ้านกันอย่างเงี้ย
วันนี้เขาไม่อยู่หรืออาจจะส่งตัวไปรักษา
แล้วตอนเขาออกมาอย่างนี้ถึงตอนนั้นแล้วยังไงต่อล่ะคะเรื่องความปลอดภัยของเรา
ทีมข่าวเราก็เลยไปคุยกับทางบ้านหลังเกิดเหตุด้วยนะคะ

ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านของผู้เสียหายเนาะ
เป็นลักษณะอาคารพาณิชย์สามชั้นอยู่ที่ตำบลบางพูดที่ปฐุมธานี
บ้านของผู้เสียหายเนี่ยมีสามคูหานะคะ
เปิดเป็นร้านขายของส่วนคนก่อเหตุมีหนึ่งคูหาก็อยู่ติดกัน

ทีนี้เราไปคุยกับฝั่งคนก่อเหตุเขาบอกว่าที่บ้านเนี่ยเขาอยู่กับลูกชายสองคน ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นมันเริ่มมาจากฝั่งคู่กรณีมีอคติกับเขาก่อน
ถามว่าเหตุการณ์ที่ออกมาตามคลิปเขาผิดไหมเขายอมรับว่าเขาผิดจริง
แต่ก็เป็นเพราะว่าฝั่งนู้นก็มีอคติกับเขาด้วย
แต่เอาอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นว่าในครั้งนี้เขายอมรับความผิดของเขา
ครั้งต่อไปต่างคนต่างอยู่จะไม่ยุ่งกันอีก
เราเลยลองไปถามเพื่อนบ้านในระแวกเดียวกันค่ะว่าเอ๊ะสองบ้านนี้คือเขามีเรื่องอะไรเป็นปมหลังเป็นปมเหตุอะไรมาก่อนไหมทำไมเขาถึงทะเลาะกัน
ชาวบ้านบอกว่าจริงมันมีเรื่องราวคือด้วยความที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยสติไม่ดีใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุเคยข่มขู่แล้วก็ทำร้ายแม่ของตัวเอง
ผู้เสียหายที่เป็นเพื่อนบ้านเห็นก็เลยเข้าไปช่วย หลังจากนั้นนั่นแหละเลยไม่ถูกกันเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดเลย
ทีนี้ถามว่าแล้วในแง่มุมของกฎหมายทำอะไรได้บ้าง สอบถามไปที่ทนายไพศาลเรืองฤทธิ์นะคะทนายความบอกว่า

ตัวเพื่อนบ้านข้างบ้านที่

แจ้งความดำเนินคดีได้นะครับส่วนใน
ส่วนทางด้านคดีความนะคะตำรวจสภปากคลองรังสิตเนี่ย

แล้วก็มีการเชิญฝั่งคนก่อเหตุมาให้ปากคำแล้วเหมือนกัน

ก็จะมีการดำเนินการประสานโรงพยาบาลให้ไปรักษาทันที
แล้วก็จะกำชับให้ญาติดูแลอย่างจริงจังด้วย
ทีนี้เราได้คลิปมาอีกคลิปนึงนะครับ
วงจรปิดในวันที่ยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมา
ก็จะเห็นพฤติกรรมของคนก่อเหตุนะคะ
ลักษณะก็คือสวมกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินไม่สวมเสื้อ
แล้วก็เหมือนนี่นี่เห็นไหมคะเห็นอะไรที่กลิ้งมาไหมคะ

คือเขายกขึ้นมาแล้วก็เครื่องลงไปกลางถนนแบบนั้นนะคะ

แล้วก็ลากไปมาอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็โยนลงพื้นอยู่หลายรอบ

ก่อนที่จะนำถังแก๊สไปเก็บเอาไว้ที่เดิมนะคะ
อันนี้ก็อันตรายแหละคือถ้าสมมุติว่าไม่สบาย
ครอบครัวเครือญาติก็ต้องพาไปหาคุณหมอไปรักษาด้วย
เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นอันตรายกับตัวเขาเอง

แต่ตามข้อมูลเขาบอกตรงบ้านนี้เขาเปิดร้านซักอบแห้งเหรอ

อ๋อเหรอแต่เขาก็ยัง
แม้ว่าคนจะบอกว่าเขามีอาการ ทางจิตประสาทหรืออะไรก็แล้วแต่

ต้องดูแลคือคนรอบข้างก็ต้องดูแลจริงว่าตกลงจะยังไงนะคะ